หลายพื้นที่เผชิญกับสถานการณ์แบบที่พวกเราเผชิญ

แต่ว่าคุณผู้ชมที่ทั้งจอดรถทิ้งไว้
รถเสียอยู่กลางท้องถนน

ได้รับการแจ้งจากทางรองผู้มนวยการสำนักการระบายน้ำ
ฝนตกหนัก สองร้อย มิลลิเมตร
ใช่ค่ะ เพราะว่าปริมาณน้ำฝนสูงสุด

เรื่องของน้ำคือตกตั้งแต่ห้าทุ่มแถวบางขุนเทียน
หลังจากนั้นก็แผ่ไปที่ทวีวัฒนาตลิ่งชันบางพลัด

หลังจากนั้นก็มาต่อที่หนองจอก
แล้วก็ทั่วกรุงเทพมหานครค่ะ
ซึ่งเช้านี้เราต้องติดตามเรื่องของน้ำท่วมในกรุงเทพมหานครกัน

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเราไปติดตามบรรยากาศจากคุณ
รายงานสดจากถนนวิภาวดีรังสิตค่ะ

จะเห็นว่าปริมาณรถณจุดนี้นะคะไม่ค่อยจะมีรถมาเลยนะคะ
เนื่องจากจุดที่จะมาก่อนหน้านี้นะคะยังมีน้ำท่วมขังอยู่ในทางกลับกันค่ะ
บริเวณซ้ายมือของดิฉันนะคะคือบริเวณถนนวิภาวดีขาออกนะคะ
ก็ทำให้มีรถหนาแน่นค่ะเนื่องจากรถที่จะไปตรงจุดนั้นมีน้ำท่วมขังอยู่
จึงทำให้รถส่วนใหญ่เลี่ยงที่จะไม่ไปเพื่อเลี่ยงปัญหารถเสียหรือว่ารถจอดค้างบริเวณนั้นค่ะ บรรยากาศ
บริเวณถนนวิภาวดีรังสิตช่วงเช้านี้นะคะสภาพเหมือนทะเลกรุงเทพค่ะ
เนื่องจากตั้งแต่เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเวลาประมาณสองนาฬิกาฝนได้ตกลงมาอย่างหนัก
ส่งผลให้ปริมาณน้ำท่วมสูง
ทั้งถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้าและขาออก
สภาพการจราจรติดขัดอย่างหนักค่ะ
เนื่องจากรถขนาดเล็กทั้งรถยนต์เก๋ง
และรถจักรยานยนต์ไม่สามารถที่จะลุยน้ำที่ท่วมสูงไปได้นะคะ
ต้องอาศัยบริเวณไหลทางที่มีความสูงมากกว่า
บางส่วนนะคะจอดคอยบริเวณคอสะพานข้ามแยก

ทำให้การจราจรติดขัดและส่งผลมาจนถึงช่วงสายนี้
แม้ว่าระดับน้ำจะเริ่มลดลงบ้างแล้วนะคะแต่สภาพการจราจรก็ยังติดขัด
โดยเฉพาะบริเวณช่องทางริมสุดของขาออกค่ะ
หลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าหากฝ่าฝืนที่จะฝ่าน้ำไปนะคะก็อาจจะทำให้รถดับเสียหายได้
อย่างในปัตธรรมสิริวัฒน์ชาวกทมนะคะ
จอดรออยู่บริเวณช่องทางลงทางด่วนขาออก

น่าจะยังไม่สามารถที่จะเคลื่อนตัวรถไปได้ไกลมากนะคะ

คันนี้จอดนานไหมคะ

สี่แล้วครับผม นี่กี่โมงแล้วเจ็ดโมง

แปดแล้วฮะ ใช่ แปดแล้วหลายชั่วโมงแล้ว ข้างหน้ามันไปไม่ได้เลยเหรอตั้งแต่ตีตีสี่อะค่ะ

คือคือรถมันท่วมสูง
ไม่ใช่คือคือน้ำมันท่วมสูงใช่ไหม
แล้วทีนี้รถรถผมมันไปดับตรงไอ้นั่นมาแล้ว

คือด่านมารยาทรอบหนึ่งแล้วคือไปไม่ได้

ตรงนี้คือก่อนที่จะเข้าด่าน

คือคนเข้าด่านกันไม่ได้เพราะว่าข้างหน้าเป็นโค้งลงอย่างนี้
แล้วน้ำมันท่วมพวกรถต่ำไปไม่ได้เลย
แล้วก่อนที่เราไปไม่ได้นี่คือรถแวะ
ระแวกข้างรอบข้างเขายังไงบ้างคะ

กลับรถคือผมมาถูกเลน

คือตอนประมาณตีสี่ตี
ถ้าเกิดผมกลับไปเดี๋ยวรถดับอีก

ตอนนี้ประมาณแปดโมงแล้ว
เท่ากับรอมาหลายชั่วโมงแล้วอย่างนี้รอไปเรื่อย
ก็ยังไงผมก็ต้องไปทางนี้อยู่ดีครับผมก็ เพราะว่ายังไง ตกเครื่องแล้ว
คือตอนแรกผมมีไฟล์ตอนตีห้า ตกเครื่องเรียบร้อยก็เลยไม่เป็นไร
ยังไงก็ต้องไปทางนี้อยู่ดียังไงก็ต้องขึ้นเครื่อง
ค่ะนี่รถติดมานานยังคะ นานแล้วค่ะประมาณสามสิบนาทีแล้วค่ะ
วันนี้ไปไหนมาคะ อ๋อ มาจากคอนโดสุภาลัยเจริญนครนะคะ
จะไปส่งลูกเรียนรอดอค่ะ ไปแล้ว แล้วลูกไม่อยู่แล้ว
เดินไปแล้วค่ะ ค่ะเดินไปค่ะค่ะ ต้องเดินไป
ไม่นั้นไม่ทันค่ะแล้วติดติดมากเนี่ยจริงๆตรงนี้
จริงถ้าลงตรงนี้กลับได้นะถ้าตำรวจมาโบกให้ตรงเนี้ย
กลับทุกคนจะกลับได้นะ เนี่ยวันนี้ไม่มีเจ้าหน้าที่
ไม่มีเลยค่ะเนี่ยไม่รู้ไปไหนกันหมดจริงน่าจะลงตรงนั้นนะ
แล้วเนี่ยให้ทุกคนออก ใช่ไงนี่ไง หมายถึงว่าลงลงทางด่วน
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเขามีที่ที่กลับไงเมื่อกี้เขาให้เลี้ยวขวาขึ้นทางด่วนเลย
จะได้ไม่ติดเนี่ยถ้าเจ้าหน้าที่มานะ มามาจัดการตรงนี้เคลียร์ตรงนี้
ให้ทุกคนไปเลยแล้วมันจะได้ไม่ติดไงเนี่ยจอดรอหงักเลย
ไปไปต่อก็ไม่ได้แล้วนะ แล้วนี่คิดว่าจะต้องรอกี่ชั่วโมง
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ไม่ไหวแล้วนะ เพราะเมื่อกี้ตอนที่มาคือรถน้ำมันท่วมสูงมาก เหรอ
แต่ทราบใช่ไหมคะว่าช่วงตีสองตีสามนี่คือมันหนักตกหนักมาก
ทราบว่าฝนตกแต่ไม่คิดว่าน้ำท่วม อืมเขารู้ว่าท่วมก็ไม่มาค่ะ
ปกติเจออย่างนี้บ่อยไหมไม่เคยค่ะเกิดมาในชีวิต
จะหกสิบปียังไม่เคยเจอสภาพอย่างนี้เลย
ตลอดช่วงสายที่สภาพการจราจรติดขัดนะคะผู้ใช้เส้นทางถนนวิภาวดีรังสิตก็จะมีการสอบถามกันว่าสามารถที่จะฝ่าระดับน้ำด้านหน้าไปได้หรือไม่ค่ะ
และไม่เพียงรถขนาดเล็กจะติดปัญหาสภาพการจราจรนี้นะคะเพราะว่ารถขนาดใหญ่เองก็ยังต้องใช้ความเร็วในระดับที่จำกัด
เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำกระเด็นใส่รถยนต์หรือผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ที่จอดคอยอยู่บริเวณข้างทางค่ะ
ค่ะแม้ว่าขณะนี้นะคะระดับน้ำในพื้นที่บริเวณถนนวิภาวดีรังสิตนี่ก็ลดลงมากแล้วนะคะ
แต่ว่าบริเวณเส้นทางการจราจรถนนวิภาวดีขาออกเองก็ยังที่จะติดขัดอย่างหนักค่ะ
จะมีการเคลื่อนตัวบ้างก็ได้เพียงเล็กน้อยค่ะจริยาสิริสันพงษ์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณถนนวิภาวดีรังสิตค่ะ